คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์สุดเศร้าที่จังหวัดเชียงราย
พ่อแม่ร้องไห้กันละงมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เด็กชายอายุสามขวบซึ่งคลาดสายตาค่ะ
ก็ปรากฏว่าหายไปจากบ้านข้ามคืน
หากันนะคะทั้งคืนสุดท้ายเนี่ยไปพบกลายเป็นศพจมลำห้วยท้ายหมู่บ้านเสียชีวิต
แต่ว่าครอบครัวเนี่ยยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะเพราะว่าที่ศพของน้องเนี่ยมีร่องรอย
มีรอยแผลอยู่ที่ใบหูด้านขวาค่ะ
นี่คือภาพเมื่อเช้านี้ค่ะทหารพรานกับชาวบ้านที่ค้นหาเด็กชายซาซา
อายุสามขวบชาวลาหูหายจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงที่บ้านเฮโก
ใกล้ชายแดนไทยเมียนมาแล้วภูมิประเทศนะคะคุณผู้ชมก็เป็นภูเขาลาดชันเป็นป่าไม้เป็นพงหญ้ารก
วันนั้นเนี่ยน้องไม่ได้ไปโรงเรียนไม่สบายก็อยู่บ้านกับพี่ชายและพี่สาวพ่อแม่ก็ไปไล่ชา
ชาวบ้านเนี่ยปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปเจอศพของน้องนะคะอยู่กลางลำห้วยห่างจากบ้านประมาณกิโลกว่า
โอ้โหพ่อกับแม่ค่ะพอทราบว่าเป็นลูกตัวเองเนี่ยนะคะก็เสียใจร้องไห้ระงมเลยค่ะ

บอกว่าแปลกใจว่าเอาแล้วทำไมศพเด็กมาอยู่ตรงนี้
แล้วชาวบ้านเนี่ยคือตอนที่หาเขาก็มาหาแล้วนะตรงนี้แต่ไม่เจอ
แล้วแถมศพของเด็กเนี่ยตรงใบหูด้านขวายังมีรอยแผลเล็กด้วย
สันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะฆ่าเด็กแล้วเอามาทิ้งไว้ที่นี่เป็นไปได้หรือเปล่า

ก็สงสัยว่าคนทำอาจจะเป็นหญิงอายุ ยี่สิบ ปีที่สติไม่ดีอยู่ในหมู่บ้าน
เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเสพยาเสพติดจนมีอาการเพี้ยนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็ส่งศพของน้องไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเชียงรายก่อน
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

แล้วก็มาเจอเป็นศพตรงนี้ได้ยังไง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มาหาแล้วก็ไม่เจอนะคะ